ที่จังหวัดกำแพงเพชรกันต่อเลยคุณผู้ชมจะพาไปหาเกษตรกรท่านหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาทิ้งไร่อ้อยของเขาเลยหันมาทำการเกษตรแบบอินซีปลูกงา
แล้วเอาไปคั่วขายสร้างรายได้ดีเลย
มาเลยจ้ะทิ้งไร่อ้อยไปเลยและปลูกงาเลย
ทำการเกษตรอินทรีย์ไปเลยเพราะว่าโอ้โหบอกเลยว่าช่วงนี้
คนสนใจเรื่องของสุขภาพมากด้วยนะคะที่นี่บ้านเลขที่เก้าสิบห้าทับห้าหมู่สอง
บ้านใหม่สวรรค์พัฒนานะคะอยู่ตำบลครองพิไกรอำเภอพรานกระต่าย
จังหวัดกำแพงเพชรครับเกษตรกรทำไร่อ้อยกับครอบครัวค่ะ
มาจากรุ่นสู่รุ่นเลยพออายุมากขึ้นเนี่ยเขาบอกว่า
ประสบปัญหาเรื่องของสุขภาพก็เลยอยากจะวางมือจากการทำไร่อ้อยละ
ให้ญาติมาทำแทนและตัวเองก็หันมาทำการเกษตรอินทรีย์ผสมผสานแบบ
โคกหนองนานะคะบนเนื้อที่สิบห้าไร่ปลูกผักผลไม้
พืชเศรษฐกิจพันไม้ต่างรวมถึงเลี้ยงวัวเลี้ยงปลาแบบธรรมชาติสร้างรายได้
อันนี้มาถามคุณขจรต้นประสงค์อายุห้าสิบสามปีเจ้าของไร่เกษตรอินทรีย์โคกหนองนา
และผลิตภัณฑ์งาดำอินซีคั่วบดละเอียดภูแขฟาร์ม เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นก่อนจะมาผลิตงาดำอะ
เริ่มต้นจากการทำโคกหนองนาก่อนเพราะว่ามีใจรักในการเกษตรก็คือชอบเกษตรอินทรีย์ด้วย
ช่วงแรกเนี่ยค่ะก็ยังทำสลับกับการทำไร่อ้อยอยู่ทำเกษตรอินทรีย์ไปทำไร่อ้อยไปจนมีเวลาเต็มตัว
ก็เลยหันมาทำแบบเกษตรอินทรีย์อย่างเดียวสำหรับการทำงาดำเนี่ยนะคะเขาบอกว่าจะทำตั้งแต่หว่านเมล็ดพันธุ์เลย
รดน้ำให้ปุ๋ยอินซีชีวภาพและเก็บเกี่ยวจนมาถึงเนี่ย ตากแห้งก่อน
เคาะเมล็ดคัดแยกเมล็ดอบแห้งจากแสงแดดจากนั้นค่อยคั่ว คั่วบนเตาถ่านค่ะ
ใช้เวลาคั่ว สองถึงสาม ชั่วโมงคือมันจะหอม
พอได้กลิ่นหอมปั๊บเนี่ยนะคะก็จะนำมาบดบดละเอียดแล้วบรรจุใส่บรรจุภัณฑ์
ใส่กระปุกขายราคาอยู่ที่กระปุกละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท จากรายได้เสริมสู่รายได้หลัก โอ้
เพราะมียอดสั่งซื้อเยอะมาก คือเริ่มตั้งแต่ต้นเลยต้นทางเลย
ตั้งแต่หวานเมล็ดอะคุณทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะแล้วบอกว่างาดำมันมีประโยชน์
ไงนึกออกมาช่วยบำรุงแบบเส้นผมอะไรต่างนะ
คือมันก็เป็นแบบเมล็ดพืชซึ่งจะบอกว่ามันมีน้ำมันที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราด้วยนะคะ
ใครสนใจจะไปเยี่ยมชมการผลิตหรือว่าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์งาดำอินซีคั่วบดละเอียดภูแขฟาร์มนะ
ติดต่อได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเราทิ้งไว้ให้แล้วนะจ๊ะ นี่เห็นไหม โอ้ น่ากินน่ากิน
ประโยชน์ด้วยใครก็นิยมทานกันนะใช่เกษตรกรเขาก็ต้องมีการปรับตัวเนอะ
เพราะว่าการทำไร่อ้อยมันใช้พลังงานเยอะคืออาจจะต้องเป็นคนที่แข็งแรงหน่อยอะไรอย่างนี้
ตอนนี้เขาบอกว่าเขาอายุมากขึ้นสุขภาพร่างกายไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิม
ก็เลยหันมาทำอะไรที่มันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วก็แปรรูปบรรจุพันธุ์แล้วก็ส่งขายได้อีกทอดหนึ่งด้วย
อยากจะทานกันง่ายน้ำเต้าหู้ใส่งาดำลงไปมันเพิ่มรสชาติ
ใช่บางคนเขาคลุกข้าวเลยนะ ข้าวสวยใส่แล้วก็คลุกแล้วก็ทานไปเลยมันมีประโยชน์
มันหอมแล้วมันประโยชน์นะคนสูงอายุอย่างนี้ทานได้
ผมก็เพิ่งเคยเห็นต้นมันเป็นอย่างนี้นะเนี่ย น้องเคยเห็นใช่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นงาเลยเราไม่เคยเห็นแบบต้นเมล็ดพันธุ์ของงาแบบนี้
เคาะเปลือกออกด้วยนะกว่าจะเอามาคั่วได้ เอาเอาได้เห็นที่มาที่ไปแบบนี้นะครับ